ความน่าดีใจของบริการทางเทคโนโลยี
และถ้าชอบเพลงนั้นมากอย่างเพลงของคุณเฟื่องระดา
มันไม่ฉายมันไปเล่นคลิปต่อไปไล่ไปเรื่อย

ก็เลย จัดการบริการชมซ้ำได้ง่าย ๆ เรียบร้อยแล้วล่ะครับ อา
เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะดีใจ
ทั้งนี้เราสามารถเล่นวิดีโอคลิปที่เราชื่นชอบวนซ้ำไปมาได้เพียงคลิกที่ขวาด้านขวานะครับของตัววิดีโอ

ความหมายคือบนเวอร์ชั่นมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ ยังไม่มี จะ ติดตามมาเร็วๆนี้นะครับ อืม
เพราะปกติเนี่ยหนึ่งคลิปเนี่ยมันจะมีโฆษณาวิ่งก่อนนี่

ใช่ เพราะว่าจะได้ส่วนแบ่งจากยอดคนชมโฆษณาด้วย นี่

รวมทั้งในเรื่องของการเพิ่มยอดวิวในแต่ละครั้ง
การเล่นซ้ำในยอดวิวจะเพิ่มหรือไม่
คาดว่าจะมีบทสรุปออกมาเร็วๆนี้นะครับ